มันคือกินอาหารง่ายเลยพวกนี้

เราไปนั่งกินแบบดูวิวแม่น้ำโขง

โอ้โหบรรยากาศดีมากจริงค่ะฮะ
ท่านนี้คือเจ้าของร้านครับ

คนที่คนที่เก็บตังค์เป็นกระเป๋าตังค์ของร้าน

ข้างหลังเราอะก็แม่น้ำ โขงใช่ไหม นั่นคือ แหล่งวัตถุดิบ ที่พี่ต่ายพี่เขียวเอามาครับ อ่า ใช่ แล้วนี่

เรากิน วัตถุดิบเหล่านั้นมันลงมาอยู่ในหม้อแล้วค่ะ สุดยอด คุณผู้ชมต้มส้มปลาคัง คือ คุณผู้ชมครับตอนแรกเนี่ยพี่ผู้ชายเนี่ยพี่ผู้ชายเนี่ย พี่ เขียวเออ พยายามบอกหน่อยเดี๋ยวสลับสีกันอีกพี่พี่เขียวบอกว่าคุณเบิร์ตครับมาที่เนี่ยต้อง โอ้โ ฮพี่ เขียว ครับ
ผักขยางที่แบบจะได้รสแล้วก็กลิ่นที่มันแปลกไปทำให้อร่อย
คุณกินในกรุงเทพนี่คุณจะไม่ได้ลดแบบนี้เลยนะ
คุณต้องมาที่อุบลราชธานีและพิรดาคาเฟ่เลย
ใช่ค่ะนอกจากนั้นเนี่ยยังมีอีกนะ เมนู
นี่ โอ้โห เผ็ด ร้อนเลยคุณผู้ชม

ดูอยู่หน้าจอตอนนี้ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นของผัดฉ่า
นึกถึงภาพออกนึกถึงกลิ่นออกเลยใช่ไหม
แบบนั้นจะมีเรื่องเลยคุณผู้ชมไม่ได้มีแค่สองเมนูนะครับ ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อน
มีอะไรอีกครับเมื่อวานอร่อยจริงจริงเป็นกับข้าวนี่อร่อยมากเลย
เมื่อวานเราเน้นเมนูปลาไงเพราะว่ามันขึ้นชื่อมากริมแม่
แล้วพี่เบิร์ตก็หวังดีจะให้ผมกินแต่ผักตกแต่งจาน

มีอะไรอีกนะมีแกงส้มชะอม นะกุ้ง อ่า
ครับ ชะอมชิ้นหนากุ้งตัวใหญ่
แล้วก็ผัดผักรวมกุ้งก็กุ้งตัวเป้งเหมือนกัน
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยหาดูยากเพราะพี่น้ำแข็งไม่ค่อยกินข้าว

เอาไปดูบรรยากาศตอนที่เราชิมกันหน่อยดีกว่า

ร้านนี้ปกติขายอาหารแนวไหนยังไงบ้างคะ
อาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารเป็นของอีสานนะคะเป็นเมนูปลา
ส่วนเมนูอาหารที่ขึ้นชื่อของเราก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ

เขามีเด็ดตรงที่คือเราใช้เป็นมะขามเปียกกับมะนาวสด

แล้วก็จะเป็นเมนูนี้ค่ะ จะเป็นปลาคังผัดฉ่าค่ะ

ตรงนี้จะจัดจ้านด้วยเครื่องพริกแกง
ง อ่าแล้วก็ตัวพริกไทยอ่อน

รสชาติอาหารของเราจะเป็นรสชาติกลางๆ

ใครไปแขกไปใครมาก็สามารถชิมได้

เทียนแล้ว นี่นิ้วยาวเป็นลำเลยคะ อ่านี่ผัดฉามาแล้ว เอา

โอ้โหแต่ละเมนูสุดยอดจริง
ริง นะฮะ คือเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าความอร่อยเป็นยังไง กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ

ฟินสุดฟินสุดคุณผู้ ชมโอ้ย

ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ฟื้นตัวดีของเศรษฐกิจในภาพรวมของโขงเจียมด้วย
แล้วมาในช่วงที่มีเทศกาลแห่เทียนพรรษาด้วย

นี่ดูซิดูซิแต่ละอย่างนะ

แล้วใครจะตัดสินใจมาเที่ยวลองฟังผู้ประกอบการที่นี่หน่อยครับ
แล้วยิ่งช่วงอย่างนี้ค่ะเป็นช่วงหน้าเทศกาล

พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนิดนึงละกันค่ะ
ลูกค้าหรือว่าแขกที่มาจากต่างถิ่นนะคะ
แล้วก็ประกอบกับอุบลมีงานแห่เทียน
ใช่ประจำปีด้วยค่ะ ปีนี้ล้นหลามจริง
เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยนะคือถ้าสมมุติเกิดเป็นช่วงหน้าเทศกาลแบบนี้
ถ้าอย่างนั้นติดต่อยังไงถ้ามุติอยากจะโทรจองห้องพักติดต่อยังไงครับพี่
เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ครับ
และพิรดาคาเฟ่นั่นน่ะพ้นจากพวกเราไปนั่นน่ะเป็นคาเฟ่มีของหวานใช่
มีขนมมีกาแฟเครื่องดื่มอะไรก็มีด้วยแล้วก็มีอาหารให้ทานด้วยใช่
แต่ว่าเขาเปิดทุกวันยกเว้นวันนี้นะ ครับ ค่ะคือวันนี้ขอปิดวัน หนึ่งเขาปิด วันหนึ่ง
คือเมื่อวานนี้คือเราทีมงานเราคือใช้วัตถุดิบเขาซะหมดเลย
คนไปเยอะ มาก คนไปเยอะใช้วัตถุดิบเขาทั้งหมดเลย
ปิดวันเดียวเปิดทุกวันปิดวันนี้นะครับเดี๋ยววันศุกร์ค่อยไปใหม่
นาฬิกาถึงสามทุ่มครึ่ง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมไปนะสายคาเฟ่ต้องชอบเพราะว่าจุดที่แบบว่าให้ถ่ายรูปมีเยอะ
เขาตกแต่งร้านสวยร้านน่ารักมากเลยนะคะ
พี่น้ำแข็งไปวนมารอบร้านแล้ว